มาถึงเรื่องราวของแท็กซี่กับการเรียกเก็บค่าโดยสาร
จนมีการโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
เล่าเรื่องราวของวัยรุ่นสองคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
เดินทางเข้ากรุงเทพมาลงรถที่สถานีหมอชิด
แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปที่บรังสิตเพื่อจะไปสอบ
ปรากฏว่าถูกโขกค่าโดยสารหรือว่าในโลกโซเชียลเขาบอกว่าถูกปล้น
คุณปล้นเด็กนะแท็กซี่คุณปล้นไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ หนึ่งพันแปดร้อย
บาทจากหมอชิดไปรังสิต
โอ้โหเรียกเก็บกันแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
คุณผู้ชมครับเราก็เลยต้องติดตามเรื่องนี้กัน
เพราะว่าคนที่เอามาโพสต์เนี่ยจริงเป็นนักข่าวเหมือนกันนะครับ
แล้วเขาบอกว่าสองหนุ่มเป็นหลานชายของเขา

นี่แหละพวกเราก็ถือว่าน้องสองคนนี้เป็นหลานของพวกเราเหมือนกันนะครับ
ก็คือนายชายางกูลดำโออายุสิบแปดปี
แล้วก็นายรัชชานนท์นุ่นแก้วอายุสิบแปดปี

เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรปักคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานีเมื่อวานนี้
หลังถูกแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมมดชดา สามหกสามศูนย์ กรุงเทพมหานคร
เรียกเก็บค่าโดยสารถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท
และเด็กสองคนจ่ายไหมจ่ายสิครับ

อย่างที่บอกไงคือเขาเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรก
แล้วเขาไม่รู้หรอกว่าจากหมอชิดไปรังสิตมันไกลเท่าไหน
ก็เลยยอมจ่ายไปแล้วพอเขาไปถึงที่บ้านญาติเขาก็บอกว่าโอ้โหเนี่ย

พอญาติถามว่าโดนเท่าไหร่พันแปดก็เลยกลายมาเป็นเรื่องเป็นราว

คนละเก้าร้อยบาทนะ นะครับจริงแท็กซี่ถ้าจะคิดแบบตามระยะทางหรืออะไรอย่างนี้
ก็คิดเป็นคนผู้โดยสารจะมากี่คนก็ตามก็คิดเที่ยวเดียวใช่ไหม
จะเก้าร้อยก็เก้าร้อยแต่ทีนี้โขกไปบอกว่าเอามาสองคนก็คนละเก้าร้อยบาทรวม หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ซึ่งนายชายางกูลเล่าให้ฟังบอกเขากับเพื่อนเดินทางมากรุงเทพเป็นครั้งแรก
เตรียมสอบรับคัดเลือกเข้าจ่าทหารเรือก็นั่งรถทัวร์โดยสารมาจากสงขลามาลงที่สถานีหมอชิด
จากนั้นก็รถขึ้นรถแท็กซี่เพื่อจะไปบ้านญาติในย่านรังสิต
แต่ระหว่างหารถแท็กซี่อยู่นั้นก็มีคนขับแท็กซี่มาชักชวนให้ไปนั่งรถของเขา
โดยคิดค่าบริการแบบเหมาจ่ายคือคนละเก้าร้อยบาทรวมสองคน
แต่ตอนแรกเขาไม่ได้บอกรวมไงคุณบอกเด็กสองคนนี้บอกเก้าร้อยบาท
แต่พอไปถึงจุดหมายปลายทางแท็กซี่บอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท
น้องเอ้ยไอ้น้องสองคนนี้ก็งงพี่ทำไมพันแปดร้อยพี่บอกเก้าร้อย
อ้าวก็น้องมาสองคนคนละเก้าร้อยไงไม่ถูกหรือไง๑แปดร้อยบาท
โอ้โหเด็กสองคนนี้ตกใจบอกญาติญาติบอกไม่ได้ต้องมาแจ้งความนะครับ
ขอเก็บเงินนะ แล้วก็ให้ดูใบอะไรไม่รู้แล้วก็ เก็บมาเก้าร้อย บาทแล้วก็จ่ายคนเก้าร้อยบาท อืม แต่ว่าใบนั้นไม่ได้ให้เรามาใช่ไหม อ๋อเป็นอัตราของเขา อืมครับ อืมแล้วพอเรามาถึงจุดหมายแล้วไงครับ ไม่ไม่ครับไม่ ใช่ครับ ยังมาถึงบ้านเลยแล้วก็ลง อ่าอ่าลงก่อนแล้วมีพี่เขาแนะ

แนะให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุ
ก็ได้ประสานไปยังศูนย์รถแท็กซี่
เพื่อติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่บรายนี้
เพราะรู้ทะเบียนเรียบร้อยรู้สีรถเรียบร้อยแล้วนี่นะ

ก็ปรากฏว่าติดต่อไปได้แล้วนะ

ผมยังไม่สามารถเข้ามาให้ปากคำได้ครับ
แต่ไม่เป็นไรตำรวจรู้ชื่อรู้อะไรแล้วเดี๋ยวรอ
รู้ทีนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ปรากฏชื่อนายประจันสิงหอน

แต่คนขับรถวันนั้นไม่ใช่นายประจันสิงหอนนะ
ใช่ค่ะคือเขาโพสต์ชี้แจงไว้บอกว่ารถน่ะเป็นของผมจริง
แต่คนที่ขับรถวันนั้นเนี่ยคือหลานของผม
เพราะว่าตัวผมเนี่ยโอ้ยอายุกว่าหกสิบกว่าแล้วอะค่ะ
เป็นอำมพลึกมาสองปีแล้วแขนขาชาไปไหนก็ไม่ได้
แล้วหลานก็ไปขับรถ

ถามแล้วได้คำตอบบอกว่ามีในหน้าในหมอชิดเนี่ยเอาผู้โดยสารมาส่งต่อให้
แล้วไอ้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทที่น้องสองคนจ่ายมารวมกันเนี่ย
คนขับรถจริงได้แค่สามร้อยบาท
อีก พันห้าร้อย ไปไหน น่า กลัวนะ เอ ก็ไปถึงนายหน้าค่ะนาย หน้าเอาเงินไปหมดเลย
แล้วนายประจันที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าผมขอโทษกับสังคมด้วย
ชีวิตผมก็รอความตายอยู่ผมอยากให้สังคมให้อภัย
เพราะว่าหลานผมเนี่ยก็จะต้องเอาเงินสามร้อยนี้มาใช้อยู่ใช้กิน
คือสรุปทั้งหลานผมทั้งผมคือนายประจันเนี่ย
ผมได้ถึงตัวแค่ สามร้อย บาทไอ้
บาทไปถึงนายหน้านี่น่ากลัวนะครับว่านายหน้าในหมอชิดเนี่ยนะครับ

นายประจันสิงหอนอายุหกสิบสามปีเจ้าของรถที่โพสต์เมื่อกี้นะ
และลูกชายสรุปเป็นลูกชายนะคุณ
เป็นลูกชายซึ่งเป็นคนขับก็คือนายสุภโชคสิงหอนอายุสามสิบหกปี
ได้เข้าพบตำรวจสพปากคลองรังสิต
โดยนายสุภโชคเล่าให้ฟังว่าผู้โดยสารมาสองคน
ผมเองตอนนั้นก็เลยถามผู้โดยสารสองคนนี้ว่าจะไปไหน

ผมก็เรียกค่าโดยสารเป็นลักษณะเหมาจ่าย
ผมบอกน้องเข้าไปเก้าร้อยบาท
แต่ผู้โดยสารทั้งสองคนกลับจ่ายมาคนละ เก้าร้อย

แต่พอไปถึงจุดหมายปลายทางอ้าวคนขับแท็กซี่บอกพันแปด

ผมก็เรียกไปเก้าร้อยปกตินั่นแหละเหมาจ่ายนะฮะ

น้องเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแต่ผมก็รับไว้

เก็บไว้รักษาพ่อที่ป่วยพ่อคือนายประจันเนี่ยนะครับ

และก็ได้จ่ายค่าทางด่วนให้เป็นบริการเสริม
คือผมเป็นโชเฟอร์ผมจ่ายค่าทางด่วนให้น้องเอ้ย
อีกทั้งก็เห็นว่าวัยรุ่นทั้งสองคนนั้นไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลย

มาแจ้งความให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตทำไม

ญาติของน้องสองคนเนี่ยเขาโพสต์เลยนะ
บอกคุณปล้นเด็กผมจะไม่ปล่อยคุณลอยนวล
ผมจะตามให้สุดทางเลยและสุดท้ายก็ตามได้นะกับคนขับนะครับ
ส่วนทางด้านของนายประจันทร์พ่อของนายสุภโชค
ก็บอกว่าขอโทษสังคมมาก

กล้ามเนื้อซี่ขวาอ่อนแรงมาสองปีขับรถไม่ไหว
แม้ว่าผมจะเป็นเจ้าของรถแต่ผมก็ต้องให้ลูกชายเนี่ย

ซึ่งลูกชายมีใบขับขี่และใบอนุญาตขับรถแท็กซี่อย่างถูกต้อง
ทราบข่าวแบบนี้ก็เสียใจเหมือนกัน

ซึ่งตำรวจบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคืนเงินให้ผู้โดยสาร
เพราะเจ้าทุกข์ประสงค์ขอเงินคืน
แล้วก็ต้องพาตัวไปส่งที่กรมการขนส่งทางบกด้วย
เพื่อทำโทษไงคุณเปรียบเทียบปรับตามพรบขนส่งต่อไป
และอีกอย่างหนึ่งคุณเป็นแท็กซี่มิเตอร์
คุณไม่กดมิเตอร์คุณเหมาจ่ายได้อย่างไร
แล้วก็สองเรื่องของการจะไปจ่ายในหน้าจริงหรือเปล่า

เพราะนี่เขาบอกเขารับเงินไป ๑,แปดร้อย บาทจริง
แต่เขายังไม่ได้พูดถึงว่าเขาเอาไปจ่ายต่อนายหน้า